คุณผู้ชมข่าวต่อไปว่ากันด้วยเรื่องทางเท้าหรือฟุตบาทหรือฟุตบาทหรือทางเท้าอันเดียวกัน
ทางเท้า แปลว่าให้เท้าเดินถูกไหม ตอนนี้มีสี่ทางแล้วค่ะ
ไม่ว่าจะเท้าคนเท้าหมาเท้าแมวแปลว่าแบบนี้เข้าใจวัตถุประสงค์ตรงกัน
ก่อนหน้านี้มีคนใช้ทางเท้าผิดวัตถุประสงค์ไปขี่มอเตอร์ไซค์บนทางเท้า
ล่าสุดเป็นเหตุการณ์แม่ค้าแผงลอยค่ะคุณผู้ชมไม่รู้จะขายตรงไหนเอาตรงนี้แล้ววะ
เนี่ยมาขายกันบนทางเท้าแล้วคนที่เป็นประชาชนคนทั่วไปเนี่ยที่เขาจอดรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
คือตรงนั้นเป็นจุดจอดรถมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วถูกไหมคะ
เนี่ยก็เลยกลายเป็นประเด็นนะคะผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยถ่ายภาพนี้แหละค่ะมาร้องเรียน
พร้อมกับเล่าว่าเธอขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดตรงบริเวณลานจอดตรงนี้เนี่ย
กระทั่งช่วงเย็นสักประมาณห้าโมงเธอทำงานเสร็จกลับมาที่เดิม
ทำให้เธอเนี่ยเอารถมอเตอร์ไซค์ออกมาไม่ได้ตอนนั้นเธอบอกว่าก็พยายามนะพูดจาดีๆบอกว่าคุณแม่ค้าขาขอทางหน่อยขอเข้าไปเอามอเตอร์ไซค์หน่อยได้ไหม
แต่เธอบอกว่าแม่ค้าค่ะต่อว่าด่าทอเธอทั้งที่เธอเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะเธอพยายามที่จะเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาตอนนั้นเนี่ยทางมันแคบเห็นไหม
เอามอเตอร์ไซค์ออกมาอย่างทุลักทุเลแม่ค้าตวาดเลยค่ะตะโกนด่าเธอบอกว่าข้าวของเสียหายหมดแล้วจะเอาให้หนักเลยกูบอกแล้วใช่ไหมว่าให้มึงไปเรียกยามมา
บอกแบบนี้ค่ะเธอบอกว่าก็ไม่อยากเถียงนะสุดท้ายแล้วก็ต้องตามที่แม่ค้าสั่งแล้วค่ะไปเรียกยามมาไปเรียกรอปภมาช่วย
เถียงเขา เงียบไว้ เขาบอกว่าอย่าไปยุ่งเลย รีบๆเอามอไซค์ออกมาแล้วก็กลับบ้านไปแล้วเตือนผู้หญิงคนนี้ว่า ทำไมอะ

เตือนคนขายของว่าไม่ ก็นี่ไงเพราะฉะนั้น
เทศกิจเทศกิจเจ้าหน้าที่กรทมเนี่ย
ไปดูด้วยนะคะเธอบอกว่าก็เลยเอานำเรื่องราวมาร้องเรียน
แล้วก็ถามต่อว่าทำไมทำไมเทศกิจ
ไม่มาแหล่ทางเท้าจุดนี้บ้าง
ไม่มาดูแลบ้าง คนขายผักเจ้านี้น่าจะมีอิทธิพลพอสมคว